คุณผู้ชมคะวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้นะคะ
ผลการลงมติเสียงข้างมาก สามร้อยเก้าสิบห้า เสียง
ที่เห็นว่าชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่สามารถนำกลับมาโหวตรอบสองได้
คุณอดีศรบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนอย่างนี้เลยนะคะ
เปรียบเหมือนลูกฆ่าพ่อ แม่ เป็นการผิด ข้อบังคับ
ข้อบังคับการประชุมเปรียบเป็นลูก
ฆ่าหรือทำลายบทบัญญัติรัฐธรรมนูลที่เป็นพ่อแม่
ซึ่งหลังจากนี้หลักการต่างเสียหายหมด
นี่คุณอดีศรให้ความคิดเห็นแบบนี้ค่ะ
แล้วส่วนตัวก็บอกว่ารู้สึกเสียดาย
ก็ได้สวมกอดและให้กำลังใจคุณพิธา
ในฐานะนักการเมืองรุ่นน้องและสิทธิ์จากมหาวิทยาลัยเดียวกัน
ส่วนข้อกังวลที่ว่าถ้าหากภักดิ์เพื่อไทย
จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ในฐานะพักอันดับสองอาจเป็นเรื่องยาก

หากยังมีพักก้าวไกลอยู่ในฐานะพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล
นายอดีศรยืนยันว่าเพื่อไทยยังจับมือเหนียวแน่น
มัดรวมกับก้าวไกลและพักร่วมอีกหกพัก

แต่ยังไงก็ไม่แยกออกจากกัน
หลังจากนี้จะต้องประชุมหารือร่วมกัน
ซึ่งยังคงยึดหลักและทิศทางเดิม
ในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็คือนายเศรษฐาทวีสินท่านนี้นะคะ
แล้วก็ยังบอกกระแสข่าวลือค่ะ
บอกด้วยว่าสสอีสานส่วนใหญ่ไม่พร้อมสนับสนุน

ในช่วงลงพื้นที่หาเสียงในจังหวัดแถบอีสาน
แต่ทุกคนยืนยันสนับสนุนนายเศรษฐาค่ะ
ส่วนวันเกิดของนายทักษิณชินวัฒน

ตนเองก็จะอวยพรผ่านวีดีโอคอล

คงไม่สามารถเดินทางไปอวยพรด้วยตัวเองได้ค่ะ

ผมนี่นอนภาวนาให้